และคนต่อไปคุณเขตธรเขต
วันนี้จะมาซื้อแชมพูอะค่ะ
หนูเป็นพริตตี้อะพี่ก็จะซื้อไปล้างรถ
พิตตี้เวลาจะล้างรถเนี่ยมันจะต้องมีลีลาการเต้น

หัว
อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกกว่า เออ
โอเคโอเค หนูหนูขอแบบอันไหนก็ได้ที่แบบอันนี้ถูก

อันนี้คืออะไรคะ
นี่คือแชมพูล้างรถนะฮะโอโซนเฟส

พวกแก๊งพวกรุ่นพี่เขาอยู่

บอกครับผม นี่เลยบอกได้เลย sunblock นี่นะ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตรครับผม อันนี้ถูกมาก เชื่อผมทา

มูลค่า สองพัน บาทค่ะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
แชมพูล้างรถน้ำยาเช็ดกระจกน้ำยาเคลือบเงาเบาะ

ส่วนมากเข้า car care ครับ แต่ถ้าล้างเองก็มีบ้าง
แต่ผมผมว่าขวดสอง
น้ำยาเช็ดกระจก โป๊ะป๊ะเลย เพราะว่าขวด ดู จาก ผลิตภัณฑ์แล้วขวดสองแน่นอนโป๊ะป๊ะเลย มั่นใจด้วย ดูจาก ผลิตภัณฑ์แล้ว
นี่คือสินค้าที่คุณธราเขตไม่ได้เลือกราคาตั้งต้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า
คิดว่าแพงกว่านี้ไหม เฮ้ยผมคิดว่าแพงกว่านี้นะ
งั้นมาดูที่น้ำยาเช็ดกระจกรถยนต์ค่ะที่คุณธารเขตเลือกนะคะราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า
และราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพง
สะสมแล้วค่ะ สองพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือผักสีม่วงค่ะ

กะหล่ำปีม่วง หนึ่งกิโลกรัมฮะ นะฮะราคาไม่แพงฮะ ค่ะ ค่ะ

มันขนาดเหลือกำเหลือเกิน หนึ่ง

กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน

กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน

เก่งเว้ย เก่งเก่งเก่งเก่ง ของ
ผมคือมะเขือม้วง
ม่วง เฮ้ย ของผมดูด

ราคาถูกมาก คุณธรเกตนี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูล
ค่า สี่พัน บาทค่ะผักม่วงทั้ง

ไปรักษาให้หายก่อน

น้ำหนักเท่ากันหมดเลยหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัม

อันนี้เผาอร่อยเนอะนุ้ยใช่

ผมว่าด้วยด้วยขนาดที่มันแบบว่าเหมือนกันหมดอะ

ที่กะหล่ำปีม่วงหนึ่งกิโลกรัมค่ะราคาอยู่

นี่คือสินค้าที่คุณธรเขตเลือกนะคะ

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

ลุ้นกันที่มะเขือม่วงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ

ขอให้แพงกว่าสี่สิบบาทแล้วกันนะคะมะเขือม่วงหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่

นะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ไม่ธรรมดาเลยอะเป็นผู้ชายแต่ว่ารู้เรื่องพวกนี้

เป็น แปดพัน บาทค่ะแต่ว่าคำถามยังน่ารักเหมือนเดิม
ก็มาดิครับถามเลยละกันของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และสินค้าที่คุณไบท์เลือกมาค่ะ
นี่คือนมพร้อมดื่มยี่ห้อโฟร์โมสนะคะ
อันแรกนี้ค่ะเป็นรสนมเย็นบิงซูสองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ครับ

อันนี้รสช็อกโกแลตนัตตี้พาลีนสองร้อยมิลลิลิตร
อันที่สามนี้ค่ะเป็นรสช็อกโกแลตคลาสสิกแคนหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร

นะคะนี่คือคำถามข้อที่สามของคุณธรเขตค่ะ

คุณธรเขตคิดว่าชนิดไหนราคาถูกที่สุดล่ะจ๊ะ
บิงซูช็อกโกแลตนัตตี้หรือว่ารสช็อกโกแลตคลาสสิกแคน
เป็นคนชอบกินนมอยู่แล้ว ชอบครับ ชอบไหม
เพราะว่าเราจะต้องกินทุกเช้าอยู่แล้วพี่
กินเป็นประจำ ใช่ครับผม เสริมแคลเซียม

เขตคือมีความมั่นใจมากแล้วมาโป๊ะปะแล้วเลือกเร็วได้เลย

คำถามมันเข้าทางอย่างเงี้ยเหรอไอ้ยะ อะคิดว่าอะไรถูก มันเข้าทางด้วย จังหวะ

อันเนี้ยตัดไปเลยเพราะว่ากระป๋องอะ กระป๋องอะ แคน

แต่พอเป็นอย่างเงี้ยเราต้องมาดูว่า

สองร้อยยี่สิบห้ากับ ครับ สองร้อย

แพงฝา มีสิทธิ์มีสิทธิ์โอเค แพงฝา

ผมว่า เอา
คิดว่ารสนมเย็นบิงซูเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

นี่คือสินค้าที่น้องธรเขตเลือกนะคะ
นมโฟร์โมสอันนี้ราคาอยู่ที่

รสช็อกโกแลตนัตตี้จะต้องแพงกว่าสิบสองบาท

แพงสุดแล้ว ไอ้สิบสี่กับสิบห้า และสุดท้ายค่ะ ช็อกโกแลตคลาสสิกแคนต้องแพงกว่า

ค่ะ และราคาอยู่ที่ แพงกว่า แพงกว่า แพงกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก่งมากรสนมเย็นบิงซูเป็นนมที่ราคาถูกที่สุด
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

โอ้นี่จัดร้านจัดอะไรกันเสร็จหรือยังเนี่ย
จัดร้านเสร็จแล้ว แล้วจัดอะไรอยู่อะ
บอลยังจัดระเบียบสังคมไม่เข้าที่
ต้องแต่งตัวเรียบร้อย อ่า

เฮ้ย พ่อทำงานอยู่ในนั้นเหรอ ครับ

นี่ก็ต้องตื่นแต่เช้าเพราะต้องไปรับปริญญา
เอา นี่จบอะไรไปรับปริญญาเนี่ย
น้องเขย น้องเขยจะรับปริญญา
ไม่ใช่มันชื่อไอ้ปริญญา

ทุกเรื่องพี่ได้หมด

เมีย

รผม confirm เมียพี่ดีมาก

อ๋อ ลองอะไร ลองคบลองคุย

ตอนนี้เป็นหมาที่มีเจ้าของแล้ว ครับผม

ไม่จะลองความรู้ว่ามาอยู่ที่ร้านของเจ๊เขาเนี่ย

มอ เนี่ย
ชอบทะลึ่งนะนะเนี่ย ก็จบที่นั่นน่ะ

ถามเลยตอบให้เร็วนะ ได้

ห้าบวกห้า สองร้อยห้าสิบบวกหกร้อยเจ็ดสิบแปด เรียนมาหรือเปล่าเนี่ย สิบ

คนอื่นเขายังได้หกหกบวกสี่สิบเก้าบวกหนึ่งสิบสี่ร้อยห้าสิบบวก

ไอ้นุ้ยทำไมของกูไม่เป็นแบบนั้นบ้างอะ

อยากยังยังแปดบวกสองสิบสองร้อยเจ็ดสิบ
ห้าบวกสี่ร้อยเก้าสิบหก เออ ได้หรือเปล่าเนี่ย ยากเหรอ โอ้ย ยากจังวะ
มึงจะลื้ออะไรให้กูหาเนี่ย เขาเอ้ย

ภาษานี่ได้ไหมภาษาถนัดภาษาอะไร

ภาษาไทยง่ายไป ภาษาอังกฤษ อังกฤษ

หนึ่งถึงสิบ One two three four five six seven eight nine ten นับดิหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โอเค One One two three.

ร้านเรานี่มีแต่คนเก่ง
ทดสอบอะไรไม่มีกลัวแม่
แต่น่าเสียดายที่เวลาหมดสักก่อน
พรุ่งนี้กลับมาสนุกกันต่อ
พร้อมเอาใจช่วยคุณเขตธาราเขต
ให้ไปถึงแจ็คพอร์ตเงินแสน

คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านไก่ทอดเดชา
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์ตาม

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

น้องบอกรูปร่างมาเดี๋ยวจะได้สเก็ตภาพ

ขนยาวๆมีหางอะค่ะ
มีหางอ๋อลูกคนเหรอเนี่ย

โถ กระป๋องน้องนะเอ้ยโอ้ย

แต่เมียจับได้ไม่เล่นอะไรเลยนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป